พี่หนุ่มกัญชัยพิธีกรของรายการข่าวใส่ไข่
ทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
มีภรรยาที่ดีมีลูกที่น่ารัก

จะได้คำโวยพรอะไรดีจากใครมาอีกบ้าง
ที่สำคัญนี่แหละภรรยากับลูกเอาไว้ก่อน

ดดำคชาพาก็ขอมอบคำอวยพรแบบฉบับเพื่อนสนิท
จนหลายคนบอกว่าเออคู่นี้บางทีก็เหมือนสามีภรรยา

คำอวยพรแบบฉบับเพื่อนซีปึ๊กค่ะ
อวยพรทั้งวัน

เป่าเค้กตั้งแต่เช้ายันเย็นจนอู้

กี่ปีแล้วเนาะสิบแล้วเนาะ สิบ เออจริงๆ
ปีแล้วเนาะอยู่อย่างนี้กันมา ปีนี้อยากจะอวยพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ?
ดูแล้วไม่ตายง่ายหรอกฮะ

ไปทำบุญซื้อให้เด็กเดี๋ยวเอาให้
เอาไปสมทบทุนแล้วก็ซื้อเป็นของเล่นสนามให้กับเด็กยากจนที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
โรงเรียนเขาไม่มีของเล่นสนามเล่นอะไรอย่างนี้
ทำงานด้วยกันคู่กันอย่างนี้ไปจนไม่มีใครจ้างแล้วกันมีความสุขไปเรื่อยๆ